ดูอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของคนในวงการบันเทิงคือคุณมาริโอเมาเลอร์นั่นเองนะฮะ
ก็ไม่มีประเด็นกับเรื่องของคนขับแท็กซี่ขับปาดกันไปปาดกันมามีการกระทบกระทั่งกันบ้าง
สุดท้ายแท็กซี่ยิงหนังสติ๊กเข้าไปทะลุกระจกของตัวเองไปโดนรถของคุณมาริโออีกรอบหนึ่ง
โดนแขนด้วย ค่ะ นะฮะแต่ว่านอกจากแท็กซี่โดนยึดใบขับขี่ไปแล้ว นอกจากเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายกันแล้ว
คุณมาริโอก็โดนเหมือนกันเรื่องของขับรถประมาทหวาดเสียววันนี้ก็เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนพญาไทเรียบร้อยแล้วไปจ่ายค่าปรับแล้วเหมือนกันนะครับ
ขับรถปาดกันไปปาดกันมานะฮะมีการชูนิ้วบริเวณแยกประตูน้ำถนนเพชรบุรีตำรวจก็ได้แจ้งข้อหา
เรื่องของการขับรถโดยประมาทหรือว่าหน้าหวาเสียว
อาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินกับคู่กรณีกับทั้งสองฝ่าย
ก็คือทั้งคนขับแท็กซี่แล้วก็คุณมาริโอนะครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยนายอุดรสุทธิสนซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่คู่กรณี
ไปรับทราบข้อกล่าวหาและก็เปรียบเทียบปรับไปแล้ว
ส่วนมาริโอ ทางพันตำรวจเอกนิติวัฒน์แสนสิงห์ผู้กำกับสนพญาไท
ก็ยืนยันว่าเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาทแล้วเช่นกันแล้วก็ได้เปรียบเทียบปรับไปเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ แปด มกราคมนะคะ
เมื่อรถแท็กซี่สาธารณะกับรถยนต์ปอเช่ของพระเอกหนุ่มนั้นปาดหน้ากันไปมา
บนถนนเพชรบุรีก็มีการเปิดกระจกต่อว่ากัน
ทางคนขับแท็กซี่เขาก็เลยบันดาลโทษะใช้หนังสติ๊กยิงลูกหินใส่กระจกด้านฝั่งคนขับ
จนแตกเสียหายแล้วก็ต้องลงมาเคลียร์กันบริเวณแยกประตูน้ำเนี่ยตามคลิปภาพเลยนะคะ
คลิปนี้ก็โด่งดังเพราะว่าประชาชนที่อยู่แถวนั้นเขาถ่ายไว้ได้
แต่ว่าทั้งสองคนก็ระงับสติอารมณ์ไม่ได้มีการกระทบกระทั่งกันต่อ
แต่ว่าขับรถปาดกันไปปาดกันมาอารมณ์ขึ้น

แล้วก็ตามมาแล้วก็ยิงหนังสติ๊กกันไป